สมณศักดิ์ของพระสงฆ์ไทยคือยศของพระสงฆ์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทาน
และมีเครื่องหมายบ่งบอกยศ คือพัดยศ แตกต่างกันไป แปด ลำดับขั้น ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ลำดับสมณศักดิ์พระสงฆ์ไทย นับแต่รัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นต้นมา
มีการจัดลำดับและชื่อตำแหน่งสมณศักดิ์ไว้ดังนี้
สมเด็จพระสังฆราชจำนวนหนึ่งรูป มีราชทินนามว่า สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
สมเด็จพระราชาคณะชั้นสุพรรณบัตรจำนวนแปดรูป ราชทินนามของสมเด็จพระราชาคณะชั้นนี้เช่น
สมเด็จพระวรรณรัฐ สมเด็จพระมหามุนีเป็นต้น
พระราชาคณะชั้นหิรัญบัฏมีจำนวน ยี่สิบ รูป ราชทินนามของพระราชาคณะชั้นนี้ เช่น
พระพรมโมลี พระพรมมุนี เป็นต้น
พระราชาคณะชั้นธรรมจำนวน สี่สิบห้า รูป ราชทินนามของพระราชาคณะชั้นนี้เช่น
พระธรรมโสพลพระธรรมโกษาจารย์เป็นต้น
พระราชาคณะชั้นเทพจำนวน แปดสิบหก รูป ราชทินนามของพระราชาคณะชั้นนี้เช่น
พระเทพเวที พระเทพโสพล เป็นต้น
พระราชาคณะชั้นราชจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า รูป ราชทินนามของพระราชาคณะชั้นนี้ เช่น
พระราชปัญญาโมลี พระราชวรเมธี เป็นต้น
พระราชาคณะชั้นสามัญมีจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รูป
ป ราชทินนามของพระราชาคณะชั้นนี้เช่น
พระจริยเวทีพระอินทโมลี
พระครูตำแหน่งสมณศักดิ์ชั้นพระครูแบ่งเป็นสามชั้นคือ
พระครูชั้นสัญญาบัตร พระครูฐานานุกรม พระครูชั้นประทวน
สำหรับเหตุผลที่ต้องมีการพระราชทานยศให้แก่พระสงฆ์นั้น
เพื่อให้การปกครองคณะสงฆ์เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
เพราะการที่พระสงฆ์รูปใดได้รับพระราชทานสมณศักดิ์
หมายถึงได้รับมอบหมายภาระหน้าที่ในการปกครองหมู่คณะแห่งสงฆ์ไปพร้อมกันด้วย
ทั้งนี้การพิจารณาแต่งตั้งและเลื่อนสมณศักดิ์แก่พระสงฆ์เดิมทีเป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์
แต่ต่อมาจำนวนพระสงฆ์ที่มีมากขึ้น
ทางคณะสงฆ์จึงได้เข้ามามีส่วนร่วมในการกราบบังคมทูลเสนอความคิดเห็นได้
โดยปัจจุบันคณะสงฆ์จะมาช่วยพิจารณาตามลำดับขั้น
คือจากเจ้าอาวาสขึ้นสู่เจ้าคณะตำบล เจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะภาค และเจ้าคณะใหญ่
จากนั้นสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจึงได้เสนอเรื่องเพื่อนำความกราบบังคมทูลตามลำดับ
อย่างไรก็ตามในการพระราชทานสมณศักดิ์ชั้นสูง
เช่นสมเด็จพระสังฆราชหรือสมเด็จพระราชาคณะทางคณะสงฆ์เสนอนามพระสงฆ์ที่เห็นสมควรขึ้นไปหลายรูป
เพื่อให้พระมหากษัตริย์ทรงมีพระราชวินิจฉัยตามแต่พระราชอัธยาศัยซึ่งถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติมาโดยตลอด